ภาพยนตร์นางนาคเนี่ยดีเกินค่าจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะเปิดฉายเจ็ดวันคุณเชื่อไหม
เต็มทุกวันเลยนะคะงานนี้ทำเอาพี่อุ๋ยนนซีนิมิตบุตรผู้กำกับนะคะ
ถึงกับออกอาการดีใจออกนอกหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะรอบพิเศษที่นำรายได้ไปช่วยพี่เมฆวินัยไกรบุตรค่ะ
นำเงินส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะและอาจจะเอาหนังนางนาคกลับมาฉายใหม่อีกครั้ง
ให้สำหรับคนที่ดูไม่ทันได้ดูอีก
ส่วนที่ว่ากันว่าเหตุที่พระนางพี่เมฆกับพี่ซายเจริญปุระป่วย
และประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเพราะอาถรรพ์ย่านาคพี่อุ๋ยเชื่อหรือไม่ไปฟังกันค่ะ
ดีมากจริงจะมีขยายเพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ กำลังคุยกันอยู่
กำลังคุยกันอยู่คือถ้าแบบว่ามีเสียงตอบรับที่ยังมีเสียงตอบรับที่ดีอยู่

รอบพิเศษที่ที่เอารายได้ช่วยพี่เมฆเนี่ยคนเต็มเลย

ชายล่ะคะเป็นไงบ้างพี่พี่ได้เจอหลังจากที่
ตัวหลายคนก็พูดถึงแบบย่านาคว่าเป็นแบบอาถรรพ์ย่านาคอะไรอย่างนี้
ไม่หรอกย่านาคก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับ
คือผมว่าไม่ใช่หรอกก็น่าจะเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุนะฮะทั่วไปมากกว่าครับ